คุณผู้ชมครับมาชื่นชมเจ้าของโรงงานลูกชิ้นกันหน่อย
เขาบอกว่าเขารู้ว่าทุกคนก็ประสบปัญหาเรื่องของโควิด
เขาก็เลยทำลูกชิ้นอยู่แล้วเอาลูกชิ้นหนึ่งหมื่นไม้มาปิ้ง
แล้วก็ให้กับชาวบ้านเป็นการช่วยกันไปในยามที่ทุกข์ยากแบบนี้

แจกฟรีครับแจกฟรีครับช่วยโควิดครับนี่
สมหมายซีฟู้ดนะตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลอุทัยอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
เขานำลูกชิ้นหมูปิ้งนมสดจำนวนหนึ่งหมื่นไม้มาปิ้งสดหน้าโรงงานนะ
ฟรีให้กับคนสัญจรผ่านไปมาเด็กนักเรียนนั่งรถสองแถวก็แจกให้
คนละถุงคนละถุงแบบนี้ริมถนนสาธารณะเส้นทางอุทัยวัดสแก่ครับ
ชาวบ้านก็ฮือฮาแจกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
น้องน้องตอนแรกก็ไม่กล้ารับก็ต้องยื่นให้กับมือแบบนี้นะฮะ
รถยนต์ชาวบ้านทั่วไปนะรถบัสรับส่งพนักงานต่างจอด
แวะรับลูกชิ้นฟรีกันเลยนะฮะเจ้าของโรงงานลูกชิ้นเขาบอกว่า
เลือกตอนเย็นเพราะต้องการแจกฟรีให้กับคนที่เลิกงาน

เลิกงานมาเลิกเรียนมาคงจะหิว
ฟรีดีกว่าช่วงนี้น่าจะเหมาะนะครับ
คุณสมหมายเขาบอกว่าตัวเขานะทำโรงงานลูกชิ้นมานานแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาด
อยากจะช่วยเหลือสังคมได้รับสิ่งดีกลับไป
เราเป็นเจ้าของโรงงานลูกชิ้น

แล้วก็ยังได้ให้ลูกค้าชิมลูกชิ้นของเราว่าอร่อยแค่ไหนนะ
แน่นอนคุณผู้ชมถ้าเกิดอร่อยช่วงที่มันปกติ
เขาอาจจะย้อนกลับมาซื้อก็ได้นะครับ
แล้วช่วงโควิดแบบนี้อยากให้ทุกคนอยู่อย่างพอเพียง

เพราะเรามองว่าอนาคตยังไม่รู้จะเป็นยังไง

อยากจะช่วยเหลือจุนเจือกันให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะครับนะฮะ
อันนี้คนที่เขาช่วยเหลือแล้วก็ชื่นชมแบบนี้แหละนะครับ